เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิกปราศจากสารเคมีอันตราย ดีนี่พิสูจน์แล้วว่าดี
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด ใหม่

กรุงเทพตอนแรกทางสคริปต์ทำมาสิบหกรู้สึกนะตอนนี้กรุงเทพทะลุยี่สิบไปแล้ว

พรุ่งนี้ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่แน่นอนครับว่านายกนะครับ
ได้มีการออกมาพูดนะฮะเหมือนกับประมาณว่า
บอกให้หยุดโพสต์นะฮะเรื่องโควิดระบาดไปนู่นไปนี่
แล้วก็มีการถามนะว่าคนไทยหรือเปล่า นี่ถามแบบนี้ด้วยนะครับ
คือวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสามธันวาคมเนี่ยแหละฮะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
ก็เปิดเผยถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ว่าตอนนี้สถิติการติดเชื้อใหม่รายวันนั้น
เริ่มลดลงแล้ว เนื่องจากมีการตรวจสอบแล้วก็ควบคุมพื้นที่มากขึ้น
ส่วนใดที่เป็นอุปสรรคหรือปัญหาเนี่ยนะฮะตนเองก็ได้มอบหมายทุกหน่วยงานไปแล้ว
โดยในการประชุมสบคในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการหาข้อยุตินะครับว่า
จะทำอย่างไรกันต่อไปในส่วนของมาตรการในช่วงนี้นะครับ
รวมถึงช่วงปีใหม่ด้วย ส่วนบรรดาผู้ที่ชอบออกมาโพสต์ทางโซเชียล
แล้วเอาข้อมูลเท็จข้อมูลการแพร่ระบาดไปนู่นไปนี่เนี่ยนะฮะ
ซึ่งมันไม่ได้ก่อประโยชน์อะไรเลยกับประเทศไทย

ถ้าเป็นคนไทยก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหาไม่ใช่ปกปิด
ที่ครบถ้วนทุกอย่างอยู่แล้วยังสามารถรับมือได้ทั้งหมด

ขณะเดียวกันครับก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่คงต้องพูดถึงนะครับ
เป็นเรื่องของแรงงานเมียนมานะฮะ
จำนวนหลายคนทีเดียวนะครับไปพบว่านั่งจับกลุ่มกันนะครับ

ไปถึงที่เกิดเหตุนะฮะไปพบ ชาวเมียนมาทั้งหมดเนี่ยสิบสี่รายด้วยกันนะครับ
เป็นชายเจ็ดหญิงเจ็ดนะฮะมีสัมภาระต่างนานานะครับ
จากการตรวจสอบหนังสือเดินทางก็พบว่ามีหนังสือเดินทาง
แล้วก็มีบัตรอนุญาตทำงานแค่หกคนเท่านั้นนะครับ
อีกแปดคนเนี่ยนะฮะเข้ามาแบบผิดกฎหมายครับ
คือไม่มีเอกสารการเดินทางไม่มีใบอนุญาตในการทำงานเลยนะครับ
จากการสอบถามชายชาวเมียนมานะฮะก็ทราบว่าทั้งหมดมาด้วยกัน
ยี่สิบสามคนเดินทางมาจากสมุทรจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ครับทางบริษัทแจ้งมานะครับบอกว่าไม่ทำงานแล้ว
เพราะเดี๋ยวจะมีตำรวจมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามาตรวจโรงงาน

ตอนแรกเนี่ยก็จะให้ทางพวกนี้นะฮะยี่สิบกว่าคนเนี่ยไปที่ระยอง
ไปที่ระยองแล้วบอกมึงไปหลบอยู่ในป่าในเขาก่อน
บอกให้ไปหลบอยู่ในป่าในเขาก่อนยังไม่ต้องออกมา
เดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะมีคนที่ไม่ถูกกฎหมายด้วย
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาไม่ยอม
เข้าไปในผู้แรงงานต่างด้าวเขาไม่ยอมนะฮะก็เลยมีการตกลงกับคนขับบอกว่าไม่เอาขอไปหาญาติแล้วกันญาติอยู่สมุทรปราการ อ่าพอหลังจากนั้นก็เริ่มตะเวนส่งบางคนออกไปอื ม
จากยี่สิบสามคนก็เหลือสิบสี่คนสิบสี่คนเนี่ยจะไปสมุทรปราการ

หลังจากนั้นพอเดินทางไปถึงที่สมุทรปลาการปุ๊บ
เขาจะไปหาญาติปรากฏญาติเนี่ยก็ทำงานอยู่ในโรงงาน
อยู่ในโรงงานอื่นปรากฏว่าพอจะไปหาญาติ

โรงงานอื่นก็ไม่ให้เข้าเขาบอกจะเข้ามาได้ยังไง
หนึ่งเนี่ยคุณเป็นแรงงานผิดกฎหมาย
สองเนี่ยนะก็คือคุณมาจากสมุทรสาครแล้วไม่ได้มีการคัดกรองโรค

ปรากฏว่าทางญาติญาติก็บอกไม่ได้เข้าไม่ได้
สุดท้ายแล้วสิบสี่คนนี้ก็เลยนั่งจุมปุ๊กอยู่ริมถนนแบบนี้

ไม่ใช่รอญาติตอนนี้รอรอตำรวจเลย

ก็ถึงได้พบเนี่ยแหละฮะว่ามีหกคนเท่านั้นเองนะครับ
แต่ว่าที่เหลือเนี่ยไม่มีนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจก็เลยเอาตัวเนี่ยไปตรวจสอบคัดกรองโรคนะครับเนี่ยฮะ

ทางตำรวจแล้วก็ทางฝ่ายปกครองกรมนต่างนานา
เขาก็ลงพื้นที่ไปที่บริษัทแห่งนี้นะครับ
ก็คือบริษัทที่ชาวเมียนมาทั้งหมดเนี่ยทำงานอยู่นะฮะ

สุดท้ายประมาณสักสิบโมงครึ่งถึงได้ยอมเปิดประตูให้เข้าไป
ก็มีการเข้าไปตรวจสอบแต่ว่าไม่ให้นักข่าวเข้าไปนะครับ ค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องไปรู้ไปดูนะครับว่า
จะมีเรื่องราวต่อไปเป็นยังไงนะครับ
แต่ที่แน่ตอนนี้ก็ต้องบอกด้วยบอกว่า
เจ้าของบริษัทเจ้าของโรงงานนะครับที่มีชาวเมียนมาอยู่
จะถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายอะไรอย่างนี้นะครับ
ยังไม่ต้องตกใจแล้วก็ถึงขั้นที่ว่าจะต้องผลักดันเขาออกไป
เพราะว่าสุดท้ายไอ้การที่คุณผลักดันเขาออกไปเนี่ย
เขาจะกระจายตัวแล้วไม่รู้เขา เป็นโรคหรือ เปล่า มากใช่

เราต้องมีส่วนในการรับผิดชอบด้วยเหมือนกัน
สุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่าคุณก็แจ้งทางเจ้าหน้าที่เข้าไปว่าเออ
คุณยอมรับในข้อผิดพลาดตรงนี้เลยก็ว่ากันไปแต่คุณจะไม่ผิดเรื่องของของของ
การที่คุณจะปล่อยคนอื่นเขาออกไปแล้วเอาเชื้อไปกระจาย นั่นเนี่ยคุณจะผิด
เต็มเต็มเลยนะ เอออันนั้นจะหนักเลยไม่ได้นะฮะเออก็บอกเขาเลยบอกว่า
สมมุติว่าไปเจอคนที่เนี่ย ผิดกฎหมายที่เข้ามาเนี่ย
คุณก็ต้องบอกว่าเออใจเย็นเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจนะ
ก็ลองตรวจคัดกรองโรคดูถ้าเกิดคัดกรองโรคแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะยังไงเนี่ย
เดี๋ยวว่ากันไปส่วนแรงงานที่เขาถูกกฎหมาย
เขาเข้ามาอย่างแบบถูกกฎหมายได้พวกผลิตต่างนานาเข้ามาทำงานเนี่ย
เขาก็จะมีประกันสังคมของเขาอยู่แล้วประกันตนอยู่แล้วในการจ่ายประกันสังคม
ค่ะ อันนี้ถ้าเกิดเขาป่งเขาป่วยอะไรไงเดี๋ยวเขาก็จะมีสิทธิ์ของเขาเองอยู่แล้ว
อืมแต่บางคนเนี่ยก็กำลังดูกันอยู่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
จะให้ใบอนุญาตชั่วคราวหรือเปล่าพอหลังจากนั้นค่อยดันออกไป
ก็ต้องมีการตกลงกันว่าจะเอายังไงเพราะปล่อยแบบนี้ไม่ได้
ใช่ เอ่อเพราะว่าบางกลุ่มเนี่ยที่ถูกกักเอาไว้อยู่ในหอเนี่ย
ประมาณพันกว่าคนตอนนี้เป็นโควิดอยู่แต่เขาไม่มีอาการ
แต่ถ้าเกิดมีอาการหนักเขาก็ต้องเอาออกมา อะไรแบบนี้
คือตอนนี้ก็จะอยู่ที่หอที่สมุทรสาครอืมอ่าซึ่งเดี๋ยวมันก็นอกจากพัน
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คนใช่ไหมฮะอันนั้นคือยอดที่เราเอาไว้ที่หอพัก
อย่างที่เราบอกว่าก็ต้องเนื่องจากไอ้โควิด
มันไม่เหมือนอูฮันเขาบอกอูฮันเนี่ยมันจะออกอาการเยอะ
แต่ถ้าสมมุติโควิดที่เดินทางมาจากอินเดียอันนี้เราถือว่าโควิดที่มาจากอินเดีย
มันไม่มีอาการ อืมแล้วก็บางเคสคืออันนี้เขาก็ยังไม่มีหลักฐานทาง
เอกสารทางแพทย์ชัดเจนนะบางคนก็บอกมันหายของมันเองอืม
บางคนก็ว่าอย่างนั้นแต่เราก็ไม่รู้ไม่มีใครรับรองได้อะแต่ก็
ตอนนี้แรงงานต่างด้าวเราจะต้องรอผลอีกประมาณห้าพันกว่าคนนะครับ
ห้าพันกว่าคนนะตอนนี้เราตรวจไปเนี่ยเราเจอแล้ว
ตอนนี้กำลังพรุ่งนี้เราคงจะเห็นว่าแรงงานต่างด้าวเท่าไหร่
แต่วันนี้สิ่งที่น่าจับตามองที่สุดเราเห็นยอดเยอะเยอะเยอะเยอะเยอะ
ส่วนใหญ่มันจะเป็นแรงงานต่างด้าวซึ่งตัวนายกเองเขาก็พูดว่าจากเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ
แรงงานต่างด้าวเท่านั้นวันนี้ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคือปรากฏการณ์การกระจายตัวในประเทศไทย
เราจะเห็นว่ามันไปหลายจังหวัดแล้วจริงกรุงเทพมหานครก่อนเข้ารายการข่าวใส่ไข่เนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าทะลุยี่สิบไปแล้วกรุงเทพเดี๋ยวเราจะดูข่าวเดี๋ยวไทยรัฐนิวโชว์คงจะไล่เรียงกันแบบว่าชัดเจน
สมุทรสาครพันกว่าเนี่ยแต่พันกว่านี้ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือแรงงานต่างด้าวนะครับ
นครปฐมหลักสิบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฉะเชิงเซาเมื่อวานเราเจอแค่คนเดียวใช่ไหม
วันนี้ก่อนเข้ารายการเป็นหกคนแล้วนะฮะ สมุทรปาการก็ทะลุสิบไปนานแล้วหรือเปล่า
เขาบอกสมุทรประการก็น่าจะทะลุสิบไปนานแล้วสระบุรี เราไม่ต้องไปบอกจำนวนอะเนาะ
ตอนนี้จังหวัดที่เจอดีกว่าทั้งหมดยี่สิบสามจังหวัดประกอบไปด้วยชัยนาธประจวบ
คีรีขันนครศรีธรรมราชสุราชธานีอุตรดิตถ์สุพรรณบุรีภูเก็ต
ทุมธานีสระบุรีสมุทรปราการฉะเชิงเทรานคร
ปฐมกรุงเทพมหานครแล้วก็สมุทรสาครอันนี้คือจังหวัด
มีการเจอมีการระบาดซึ่งเราขอใช้คำว่าระบาดภายในประเทศ
กรุงเทพมหานครก่อนเราเข้ารายการพรุ่งนี้โรงเรียน

พรุ่งนี้โรงเรียนคงจะปิดหมดทุกที่

ถ้าสมมุติมันเป็นหลักสิบขึ้นมาหลักสิบหลักสิบปุ๊บ

ผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศเลย เพราะฉะนั้นอำนาจ

คือตอนนี้ที่ ประกาศ

เตรียมแล้วกำลังดูแนวทางอยู่

เขาเตรียมหารือว่าหากล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่ง

ก็ต้องกู้เงินเพิ่มเพื่อเอามาเยียวยากันแล้ว

รู้สึก แต่ว่าคนนั้นที่ที่นั่ง เอ็ม อาร์ ที ใช่ไหมคะเขาบอกว่าเขา

อ๋อโอเค

กุ้งตลาดปลาสมุทรสาครทุกคนเคยไปหมดนะฮะ
ผู้ติดเชื้อแรงงานต่างด้าว

ใช้มาตรการเชิงรุกเลยแหละนะครับ แล้ว

นอกจากการตรวจหาผลโควิด สิบเก้า ว่าเป็นบวกเนี่ยหรือลบแล้วเนี่ยสิ่งที่อยากรู้ที่คนไทยอยากจะรู้มากที่สุดคือไอ้สายพันธุ์ของโควิดอย่างที่อังกฤษเนี่ยมันมีการกลายพันธุ์แล้ว
ถูกต้องไหมเราแม้กระทั่งอังกฤษเนี่ยตามพรมแดนทั้งหมดเนี่ย
เขาปิดหมดเลยรถบรรทุกอังกฤษรถขนส่งอังกฤษเขาไม่ให้ผ่านเลย
เพราะว่ามันมีการกลายพันธุ์คำถามคือว่าไอ้สายพันธุ์ของโควิดสิบเก้าเนี่ย
มันเป็นสายพันธุ์ใหม่หรือเปล่าที่มันกำลังมาประเทศไทยเนี่ย
ซึ่งคำตอบง่ายคือไอ้สายพันธุ์ตัวนี้มันไม่เหมือนอู่ฮั่นเม
มันไม่ได้เหมือนอูฮันเลยมันคือสายพันธุ์ที่เกิดขึ้นที่อินเดีย

วันนี้มีบางคนแชร์มาบอกว่าเป็นสายพันธุ์มาจากยุโรปก็มีค่ะ

โอ้มาจากหลายสายมากไม่รู้อะไรคือจริงหรือไม่จริง

มันมีหากหากมีการกลายพันธุ์เนี่ยข้อมูลเพราะว่า
เชื้อซาโคทูนะครับ

ที่ลักลอบเข้ามาที่อำเภอแม่สอดตอนนั้นน่ะนะ
มันแตกต่างจากกลุ่มที่ระบาดในประเทศไทย
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันมีหลายกลุ่มเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็มันมีอีกกลุ่มหนึ่งที่น้องบอกคือกลุ่ม
วันนี้เขาบอกมันเป็นตัวเดียวกับที่แพร่ระบาดอยู่แถบตะวันตก
ที่พบในยุโรปเป็นสายพันธุ์ที่แพร่เร็วกว่า

ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ทำให้เกิดระบาดครั้งใหญ่ในอังกฤษ
ขนาดนี้ที่อังกฤษกำลังโดนกันอยู่เนี่ย
ซึ่งไทยเองกำลังเฝ้าระวังไอ้ตัวนี้อยู่
แล้วก็ยืนยันว่าไอ้กลุ่มที่พบสมุทรสาครเนี่ยณตอนนี้ส่วนใหญ่ที่ตรวจเจอเนี่ย

กลุ่มระบาดมาจากอินเดียเข้าสู่พม่าเท่านั้นเอง
แต่อย่างที่พี่หนุ่มเคยคุยกับคุณหมอที่บอกว่าพอมันเข้ามาอีก

มันก็จะเปลี่ยนของมันเปลี่ยน พันธุกรรมของมัน พันธุกรรมมันจะเป็น
บางทีแบบว่าตัวตัวไอ้ตัววัคซีน ยังไม่ทันได้มาครอบคลุมมัน เอาแล้วตัววัคซีน
สิงคโปร์ฉีดแล้ว สิงคโปร์เริ่มฉีดแล้วแต่ประชาชน
มันจะหมายความว่าพอสายพันธุ์มันกลายพันธุ์ไปเรื่อยเนี่ย
ตัววัคซีนที่เขากำลังผลิตผลิตกันเนี่ยมันจะรองรับกับตัวกลายพันธุ์
เพราะเมืองไทยซื้อมาแล้วหกพันล้านบาท
ของซิงคโปร์มันจะไม่ไม่ไม่ไม่เหมือนกันคนละยี่ห้อกัน ของของของสิงคโปร์มันจะเป็นอีกตัวหนึ่ง ใช่นี่กำลังว่า
จะเป็นที่แบบมาหลอดปุ๊บปุ๊บฉีดอะไรอย่างนี้
อันนั้นรู้สึกว่าจะหลอดละหกร้อยนะ

อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งตัวนี้ยังผลิตไม่เสร็จ

สมมุติเราฉีดตัวนี้ที่เมืองไทยสั่งมา
สมมุติถ้าเกิดเราเดินทางไปที่นู่นแล้วก็ได้รับวิสัยพัฒน์
พี่เชื่อว่าสุดท้ายมันน่าจะดับครอบคลุม
ก็คือสำหรับจัดการมันมันจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็

โดน อะไรเงี้ยต้นตอเดียวกันก็น่าจะน่าจะ cover เดี๋ยวต้องไปดูว่ามันได้ ต้นตอเดียวกันว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรที่มันถูกผิด ไม่เพราะว่า
เห็นไหมคะอย่างสมมุติเดี๋ยวอเมริกาก็ต้องฉีดอีกตัวนึงสมมุติถ้าเกิดจะเข้าไปอเมริกาได้เขาก็จะมีต้องมีกฎหมาย

เพราะฉะนั้นเขาบอกไอ้วัคซีนของไทยเอง
บอกขอคนละห้าร้อยคือถ้าสมมุติวัคซีนเสร็จก่อนเนี่ย
หมายถึงว่าคนคนที่จ่ายห้าร้อยน่ะ

เบื้องต้นตอนนี้เพิ่งทดลองกับหนูกับลิงเสร็จ
สเต็ปต่อไปคือจะต้องทดลองกับมนุษย์หนึ่งมนุษย์สอง
มนุษย์หนึ่งปุ๊บก็น่าจะใช้เวลาอีกสามเดือน

เพราะฉะนั้นวัคซีนของที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

ก็คืออีกหกเดือนหกเดือน ครึ่งปี แล้วอะ อืม ก็คือ ปีหน้ามิถุนา
เดือนถึงเจ็ดเดือนเพราะว่าทดลองกับมนุษย์อีกสองครั้งนะกว่าจะพลูฟได้

มีการระบาดหนักๆก็คือสองคนนี้เขาก็เป็นด้วยนะคะเขาก็เลยออกมาบอกนิดนึงว่ากาดอย่าตกเขาไม่อยากให้ใครเนี่ยต้องผ่านเหตุการณ์เหมือนกับเขาสองคนล่าสุดคุณแมทธิวกับลิเดียก็ได้ออกมาส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะคะพร้อมกับระ
บอกว่าแฮชแท็กโควิดสิบเก้าเมื่อต้น
ก่อให้เกิดโรคโควิดสิบเก้ากันมาแล้ว
ซึ่งปัจจุบันร่างกายของเดียก็ยังไม่ฟื้นตัวกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์

ยังไม่สามารถแลกเปลี่ยนออกซิเจนแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด
ได้เหมือนคนปกติวงเล็บแต่ก็ยังโชคดี
ที่มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยหอบ
หรือกระทบต่อชีวิตประจำวัน
แล้วก็ยังคงต้องใช้เวลาเพิ่มในการฟื้นตัว
เพราะว่าตอนที่ไม่สบายมันกระทบปอดทั้งสองข้าง
ไม่อยากให้ใครต้องผ่านเหตุการณ์เหมือนกับเรา
และเราโชคดีที่สามารถควบคุมการระบาดเมื่อต้นปีได้ดี
แต่รอบนี้ไวรัสแพร่กระจายได้ง่ายกว่าเดิม

หลายคนตอนนี้ไม่มีอาการ

เพราะว่ามีโอกาสที่จะพุ่งสูงกว่าเมื่อต้นปีอีก
เราสองคนและครอบครัวก็ขอส่งกำลังใจ

เราสองคนก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปออกมานะครับ

ที่ดูแล้วพุ่งขึ้นสูงอยู่เรื่อยครับทุกวัน
ก็ดูแล้วน่ากลัวมากครับ
แล้วก็ดูเหมือนรอบสองเนี่ยจะหนักกว่ารอบแรกในบ้านเราที่ผ่านมา
ก็อยากจะมาให้กำลังใจทุกคนในประเทศไทยครับ
ขอให้เราผ่านเหตุการณ์นี้ไปให้ให้ดีที่สุดให้เร็วที่สุดนะครับ
และเราจะทำได้ถ้าเกิดเรากลับไปใช้ชีวิตแบบต้นปีที่ผ่านมาครับ
แต่ว่าอาจจะลืมหรือว่าจะทำกันน้อยลงในในช่วงหลังนี้นะครับ
แต่ว่าต้องกลับมาทำแล้วครับไม่ทำไม่ได้นั่นคือการล้างมือบ่อยครับ
ใส่หน้ากากทุกครั้งที่ออกไปนอกบ้าน แล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมครับ
หลีกเลี่ยงการไปเจอกับกลุ่มคนมากมายหรือว่าถ้าเกิดจำเป็นมากๆก็
ก็หน้ากากก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลย
ใส่แมสไปข้างนอกจริงๆแล้วก็เป็นมารยาททางสังคมนะคะ
นอกจากจะทำให้ตัวเราเองปลอดภัยแล้วนะคะ มันก็คือการทำให้คนรอบข้างเราปลอดภัยด้วยนะคะ
เพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้มีอาการในการติดเชื้อโควิดนะคะ
แต่ก็สามารถแพร่ให้กับคนอื่นได้นะคะ และยิ่งรอบนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่า
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทั้งสองคนอยากจะบอกให้กับพวกเราได้ฟังกัน
ใช่ซึ่งขณะเดียวกันสำนักข่าวอัลจาซีรารายงานบอกว่าหลายประเทศนะคะ
รวมทั้งอิสราเอลตุรกีเยอรมันซาอุดีอาราเบียแล้วก็สวิสเซอร์แลนด์
ตอนนี้เขามีการประกาศระงับเที่ยวบินทั้งขาไปและขากลับจากแอฟริกาใต้แล้ว
หลังจากมีการประกาศว่าพบไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่กำลังระบาดอย่างรวดเร็ว
อันนั้นไกลอีกด้านซาลิมอับดุลคาริมประธานคณะกรรมการที่ปรึกษารัฐมนตรี
ด้านโควิดสิบเก้าของรัฐบาลแอฟริกาใต้ก็เปิดเผยข้อมูลบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
แล้วก็กำลังมีอิทธิพลเหนือกว่าสายพันธุ์เก่าอีก
รัฐบาลแอฟริกาใต้จึงบังคับใช้มาตรการควบคุมที่เข้มงวดขึ้น
รวมทั้งจำกัดวันและเวลาในการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ปิดชายหาดในจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว
อย่างไรก็ตามค่ะนางฮารุมูตาซานักข่าวของอัลจาซีราในเมืองของโจฮันเนสเบิร์ก
เขาก็กล่าวบอกว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยบรรยากาศในแอฟริกาใต้ยังคงคลึกคลื้น

บางคนก็ไม่ใส่บ้างก็มี
แต่อันนี้แพร่เร็วด้วยเขาบอก
อย่างตัวไวรัสต่างคุณแม่มันก็เหมือนแบบเป็นสิ่งมีชีวิตอะ

นาการเร็วกว่าเราทำวัคซีนเยอะมากเลยตอนนี้
กับว่าหลายคนบอกว่าถ้าเกิดมันเข้าสู่ร่างกายไวรัสพวกนี้
มันก็ต้องอยู่กับร่างกายให้ได้เพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะตายเหมือนกัน
ถ้าตายไปแล้วร่างกายเราตายเขาก็ต้องตายตามไงฮะ
เขาก็ต้องมีพัฒนาการเพื่อไปอยู่ร่างคนอื่นหรืออะไรต่อไปเรื่อย
ต่อไปก็ต้องเหมือนกับที่ผ่านมาไงเขาพัฒนาการให้เขาอยู่กับเราให้ได้

ตามอาการแต่ก็มีไม่มี ซาซานี่ น่าจะยังไม่มีนะ น่ายังไม่มีไม่มี
แรกอันที่สองที่สามมันก็ยังเราก็เป็นกันบ่อยๆแล้วแหละมันเพียงแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวใหม่ เออเขาเลยตั้งชื่อว่าจากไอ้ไอ้ไอ้โคโรนา

นี่แหละ เออ อืม นะท่านผู้ชมพรุ่งนี้
ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาลงนามในการประกาศเรื่องปิดสถานศึกษาชั่วคราวนะฮะ

โดยปิดโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร
หรือกอทมตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมไปจนถึงสามมกราคม
ทีนี้จะให้แต่ละโรงเรียนจัดแผนการเรียนการสอนชดเชยภายหลัง

แต่อีกสิ่งหนึ่งคนเขาก็ถามว่าเราจะไม่สามารถกินอาหารทะเลกันได้แล้วจริงเหรอ

เพราะวันนี้พ่อค้าแม่ค้าที่เขาแบบขายกุ้งขายปลามา
บางทีมันไม่ได้มาจากที่ตลาดปลาอย่างเดียวที่สมุทรสาครอย่างเดียวนะ
บางทีเนี่ยเขามาจากระยองมาจากตราดมาจากจันทบุรียังมีอยู่
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่

คือที่ตลาดตอนนี้กุ้งเกิ้งเนี่ยขายกันไม่ได้
ได้เลยแม้แต่ร้านอาหารแบบร้านยำร้านเยิมก็ยังหยุดเลยคุณแม่
ขนาดวันนี้ทีมงานผมไปนั่งสั่งมะกะโรนีผัดกุ้ง

เสร็จปุ๊บอ้าวทำไมเหลือกุ้งแล้วก็โรนีหายหมด

แต่ลืมว่าสั่งเป็นกุ้งไม่กินกุ้ง

มักกะโรนีกุ้งไปแล้ว สงสารพ่อแม่พี่น้องแบบ

คุณเอากุ้งมาคุณก็ต้องล้างให้มันสะอาด

แล้วก็คุณก็ล้างมือของคุณ

แล้วคุณพอคุณเอากุ้งอันนี้ไปทำอาหารเนี่ยนะ

ขึ้นไปจมูกด้วย ใส่อย่างนี้อ่าแล้วที่

ไม่ใช่คุณต้องเตรียมพวกอย่างนี้เนี่ย

ทิชชู่เปียกพวกอย่างนี้ แอลกอฮอล์ใช่ไหม
ให้ผมมานี่ หรือจะใช้แอลกอฮอล์ เอาไว้ใช้ค่ะช่วงนี้
สเปรย์แอลกอฮอล์ต้องเอากลับมาแล้วค่ะตอนนี้
ใช่ต้อง ผมพกผมพกตลอดก็พ่นพ่นพ่นเสร็จปุ๊บเนี่ย

หนุ่มถอดหน้ากากก่อนทุกคุณลำบากเพราะเสียงกูแหบ

มันไม่ได้กันเข้ามันกันออก
ไม่ใช่มันกันได้หมดแต่ทีนี้อย่าไปคิดอย่างนั้นดิ

คุณต้องใส่ไว้ก่อนอย่าไปคิดว่ามันการเข้ากันออก
เข้าก็ไม่ได้ใส่นี้แต่ประเด็นอย่างที่ผมบอกเนี่ย
ไปจับลูกบิดประตูห้องน้ำกดลิฟต์จับราวบันไดทำอะไรต่างนานา
แล้วบังเอิญว่าขยี้ตาเนี่ยติดเลยนะ
ถึงคุณไม่ได้หายใจเข้าไปคุณขยี้ก็ติดแล้ว
มันเข้าได้ตามพวกเยื่อเยื่ออ่อนเยื่อบุต่างนาน

ที่ติดจากลูกบิด ติดจากลูกบิดประตู
เวลาเข้าห้องน้ำบางที ไม่เขาไปตรวจ
เขาไปตรวจคือมีคนมากักตัวที่โรงแรมสิบสี่วัน
เสร็จเนี่ยก็จะมีพนักงานเนี่ยเป็นพยาบาลจากโรงพยาบาล
เขาจะไปรับตรวจให้เขาก็ไปที่โรงแรมเขาก็ไปตรวจ

ใส่หน้ากงหน้ากากทำอะไร ออกมาปุ๊บปิดปิดประตูออกมา

เครื่องบินที่เขาบอกว่า
คนที่ติดกับคนอยู่นั่งห่างกันมากทำไมถึงติด
ปรากฏเขาไปดูในวงกล้องวงจรปิด
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เข้าห้องน้ำพร้อมกัน

สิ่งที่สำคัญที่สุดนอกเหนือจากใส่หน้ากากอนามัย

แล้วทิ้งไว้สิบห้าวิถึงยี่สิบวิ

คุณต้องล้างล้างล้างอย่างเงี้ขั้นตอนของมันอยู่
มีขั้นตอนในการล้างนะสบงสบู่อย่างนี้

จำเป็นมากนะผมบอกให้
โอกาสที่จะล็อกดาวน์สูงไหมคุณแม่?

ฉันว่าล็อกเป็นบางจุดแต่ให้ล็อกทั้งประเทศ

พรุ่งนี้แหละ พรุ่งนี้เพราะว่าวันศุกร์เนี่ยเอาตรง พรุ่งนี้รู้แล้วเขามีการประชุม
วันคริสต์มาส ถ้าสมมุติหล่อนคนจะกลับบ้านเขากลับกันวันศุกร์
ตรงคือคริสต์มาสอีฟคือยี่สิบสี่ถูกไหมครับ

หลายคนส่งไลน์เข้ามาบอกว่าไม่ได้ไปกลับบ้านมาปีนึงแล้ว
นี่ครบปีอีกแล้วไม่ได้กลับบ้านอีกแล้ว
ปีนี้บางคนก็อาจจะยังไม่กลับบ้านยังไม่เดินทาง

โควิดน่าจะเป็นแฮชแท็กอันดับหนึ่งขึ้นเลยไหมคะ
งจืดหอมฉุยบอกอยากให้ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจต่างด้าวที่สำเพ็งด้วยค่ะ

อืม ฮะ
พูดไม่ออกเนอะข่าวนี้มัน
มันมันใกล้ตัวเราเข้ามาแล้วแบบมันคิดอะไร

เมื่อวานแถลงก็หลายคนก็ยังไม่ค่อยได้อะไรนะคะ
สรุปแล้วมันจะมันจะ

เราพูดเรื่องโควิดไปแต่ทางใต้เอง
น้ำยังท่วมหนักอยู่นะคะปัตตานีน้ำท่วมสูงกันเลยทีเดียว

กลับมาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมทางภาคใต้กันบ้างนะคะ
ปัตตานีเองตอนนี้ก็ยังคงน้ำท่วมสูงอยู่ที่ตำบลบารหะนะคะ
น้ำสูงห้าเขาเรียกว่าน้ำสูงสองเมตรเดือดร้อนกันหลายครัวเรือนเลยทีเดียวค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
ซึ่งเป็นบ้านเรือนรัศดรในหลายพื้นที่เลยนะคะ
รวมไปถึงโรงเรียนหลายแห่งก็ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะที่โรงเรียนปากาลิมาปูโระ
ตำบลบรเหาะนะคะก็ถูกน้ำท่วมสูงเกือบหนึ่งเมตร
อย่างไรก็ตามค่ะช่วงที่น้ำเริ่มทะลักเข้าโรงเรียน
บรรดาผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้านต่างเข้าไปยกอุปกรณ์การเรียนเอาไว้บนที่สูง
แต่ก็ยังมีสิ่งของบางส่วนที่จมน้ำเสียหาย
อกจากนี้ยังมีโรงเรียนอีกหลายแห่งค่ะที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
ก็ได้ประกาศหยุดเรียนไปแล้วนะคะก็คือโรงเรียนบ้านลานช้าง
โรงเรียนบ้านละอาโรงเรียนบ้านแซะโมะอำเภอสายบุรี
แล้วก็โรงเรียนบ้านบีติงอำเภอกระเพาะนะคะ
ขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำปัตตานีก็ยังคงเอ่อล้นตลิ่ง
เข้าท่วมในหลายพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่หมู่แปดตำบลบรเหาะเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำน้ำก็เข้าท่วมบริเวณวงกว้างเลยทีเดียว
ถนนเข้าออกหมู่บ้านจมอยู่ใต้น้ำสูงถึงสองเมตร
ส่งผลให้ชาวบ้านหลายร้อยครัวเรือนได้รับผลกระทบ
ต้องใช้เรือเป็นภาหะเป็นภาษณะเข้าออกหมู่บ้านนะคะ
ซึ่งเนี่ยลิงเริงอะไรเมื่อกี้ก็คือต้องขึ้นไปเกาะบนหลังคาบ้านหมดแล้ว
ชั้นล่างนี่คือไปหมดเกลี้ยงเลย
นี่ก็ยังแบบน้ำยังท่วมอยู่รู้สึกวันนี้เดี๋ยวจะมีพายุเข้ามาอีกสักลูกด้วย
วันนี้น่าจะมีพายุเข้ามาอีกหนึ่งลูก

ไปเที่ยวตอนนี้เป็นเทศกาลแห่งการท่องเที่ยว ไปไม่ได้เลยตอนนี้
เที่ยวก็เที่ยวหนุ่มไปหน่อยไหมล่ะเที่ยวเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วล่ะ
อาทิตย์สุดท้ายของปีเนี่ย ต่างคนก็คิดแพลนหลายคนก็บ่นว่า
โรงแรมที่เราจองกันสายการบินที่เราจองกันเนี่ย
เราจะได้เงินคืนไหมจะเปลี่ยนไฟล์ไหมเราเริ่มจาก airline ก่อน
แอร์ไลน์คือสายการบินทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนกแอร์แอร์เอเชียอะไรอย่างเงี้ย
คุณมีสิทธิ์เปลี่ยนไฟล์ได้หมดนะฮะ เรามีสิทธิ์เปลี่ยนไฟได้หมด เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเปลี่ยนได้เหรอตอนนี้ อ๋อ
ตอนนี้นกแอร์มันประกาศแล้วเดี๋ยวเรารอดูแอร์เอเชียเราดูไทยสมายเราดูสายการบินอื่น
แต่ส่วนใหญ่นะเบื้องต้นเนี่ยเขาอนุญาตให้เราเปลี่ยนไฟได้โดยไม่ได้มีค่าใช้จ่าย
อันดับสองที่คนถามว่าอ้าวตอนแรกเรากระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการให้คนออกไปเที่ยว
ณวันนี้มันเกิดสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้ที่พักที่เราจองไว้ล่ะ
จะคืนได้หรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องดูว่าทางมาตรการรัฐเนี่ย
เขาอาจจะมีการชดเชยให้กับผู้ประกอบการแล้วพวกเราอาจจะมีวันมีโอกาสเปลี่ยนได้อีก

พรุ่งนี้จะมีลมร้อนเข้ามานิดหน่อย

เป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมกันมากเหลือเกิน
เขาได้โพสต์ภาพสัตว์ชนิดหนึ่งนะมาเกาะบนหลังคาเต็นต์คุณ
พอ ถอดแมสปุ๊บอุ๊ยปั๊บเหรอหนุ่มนะฮะเมื่อลมหนาวโหมกระหน่ำ
แมงโยงแมงโยง ก็ใช่ไงฟราชิเทนนะฮะ
นอนไม่เหงาเลยน้องแมงโยงไม่ใช่แมงมุม เห็นไหมนั่นน่ะ
ปรากฏว่าต่อมาได้โพสต์เป็นคลิปครับโดยระบุว่าลาวตีสีสะดุ้งคุณ
สะดุ้งตื่นเพราะปวดชิงช่องนะฮะกำลังจะเปิดเต็นท์ออกไปเนี่ย
หางตาซ้ายไปเห็นแมงก็สะดุ้งฉี่แทบพุ่งเขาว่าอย่างนี้
แต่ก็ยังโชคดีที่หางตาขวาเนี่ยเหลือบเห็นขวดน้ำเปล่ารอดตายแล้วเรา
แมงโยงไม่ใช่แมงมุมสำหรับไอ้แมงโยงเนี่ยแล้วคุณดูนะฮะ
รูปร่างลักษณะเนี่ยมันมีขาแปดขาคล้ายกับกลุ่มแมงมุม
จึงไม่น่าแปลกที่สัตว์กลุ่มนี้จะถูกเข้าใจว่าเป็นแมงมุม
ประกอบกับเป็นกลุ่มสัตว์ที่ชอบหลบซ่อนตัวนะฮะแล้วก็ไม่ได้พบกันตามบ้านเรือนทั่วไปนี่

แต่นี่ขึ้นมาเกาะมันเยอะไงโอ้โห เยอะมาก
อย่าไปคิดว่ามันเป็นแมงสิฮะคิดมันเป็นเอ่อ

วันนั้นฉันจับตุ๊กแก่หนุ่มวิ่งเธอ
หนุ่มเกือบตกดอยตายอะ

คุณเหมือนลูกสาวผมไม่ค่อยกลัวพวกนี้
มายูชอบตุ๊กแก ตุ๊กแกงูเงินไม่ค่อยกลัว

กลัวไม่มีงานทำกลัวไม่มีเงินกิน

ใหญ่ใหญ่นะถ่ายไปไกลคุณหน่อยก็ได้
หมายถึงเข็นกล้องออกไปอีกนิดใช่ไหม
ไกลหน่อยไม่ต้องถ่ายมาใกล้มาก
ดูสิตัดภาพอีกแล้วดูสิ นี่กล้องนี้ของพี่หนุ่ม
เป็นรัศมีแขกนะคุณแม่คุณแม่เขาบอกว่าครั้ง

ใช่ไงตัวใหญ่ ตัวเหมือนวัวเหมือนควายเธอมันไม่ใช่คนนะไอ้แข โอ้โหเห็น
เขาวิ่งที แล้วเมื่อวานโทรศัพท์มาหาฉันว่ารู้มาพี่หนุ่มอยู่
คุณแม่หนูชกเก่งหรือเปล่าอีแขมึงตีคนตายเลยไม่ใช่
ไม่ใช่เขาเก่งหรือเปล่าใช่ไหม คุณแม่หนูเก่งหรือเปล่า
ถามฉันบอกแขหล่อนไม่มีสิทธิ์ถามฉันว่าหล่อนเก่งหรือเปล่า
หล่อนมันคือวัวคือควาย
ไปดูเรื่องนี้ก่อนนะครับก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะฮะถูกยิง
แล้วก็อำพลางศพเอาไว้ในรถแล้วเอา รถเนี่ยไป จอดทิ้งไว้ข้าง ทาง นะครับ ใช่ แล้ว ก็นั่งมากับศพอะนะ นี่แหละ
แกเป็นเจ้าหน้าที่สำนักปลัดกทมนะครับอยู่ในรถเก๋งบริเวณสาย สี่สิบสี่
ช่วงสะพานห้วยรัฐหมู่ห้าตำบลท่าสะท้อนจังหวัดสุราชธานี
หลังจากที่มีพลเมืองดีเนี่ยนะฮะไปแจ้งครับว่ามีรถคันนี้มาจอดอยู่ สองสาม วันแล้ว
หลังจากนั้นเขาลงไปดูปรากฏว่ามีศพอยู่ข้างในเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ตำรวจก็ไปดูนะครับปรากฏว่าแน่นอนครับว่าพอไปถึงเสร็จเนี่ยก็เจอผู้หญิงคนนี้เนี่ยแหละฮะเสียชีวิตอยู่
อยู่ด้านข้างคนขับนะฮะที่เบาะด้านหน้าข้างคนขับครับ
มีบาดแผลนะฮะถูกทำร้ายร่างกายตาเตยเนี่ยเขียวนะครับ
และที่สำคัญนะครับถูกยิงด้วยปืนนะฮะประมาณสักสามนัดเข้าที่ชายโครงด้านขวา
เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ก็นำส่งเพื่อชนะสูตรต่อไปนะครับที่โรงพยาบาลสุราชธานี
จากการสืบสวนนะครับก็คาดว่าแฟนของผู้เสียชีวิตเนี่ยแหละครับน่าจะเป็นผู้ต้องสงสัย
ล่าสุดนะครับทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนครับก็ควบคุมตัวผู้ชายคนหนึ่งครับ
ชื่อว่านายโอชาสวนจันทร์อายุสามสิบเก้าปี
แน่นอนก็ว่าเป็นแฟนหนุ่มของผู้ตายเนี่ยแหละฮะ
คือไปเจอนะครับอยู่ที่บ้านเลขที่ สิบเจ็ดทับสองหมู่สามตำบลบ้านรามนะ

ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับก็ถูกออกหมายจับนะฮะ
จากศาลจังหวัดสุราธานีครับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควร
และมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนนะฮะไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
หลังเจ้าหน้าที่ได้มีการประสานทางญาตินะครับ
ทางของนายโอชาเนี่ยนะครับปรากฏสุดท้ายเนี่ยนะฮะ
ทนไม่ไหวครับ อ่ายอมรับสารภาพนะฮะ
คือมามอบตัว นี่คนนี้ คนนี้นะฮะ

ผู้ก่อเหตุจริงนะครับแล้วก็เพิ่งจะคบหา
กับฝ่ายหญิงมาได้ระยะหนึ่งโดยได้โกหกผู้ตายครับ
ตนเองนั้นเป็นคนมีฐานะเป็นเศรษฐี
มีสวนนะอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาตนและผู้ตายเนี่ยไปหา
พ่อแม่ฝ่ายหญิงครับที่ชัยภูมิแล้วก็มีแพลนนะ
ว่าจะแต่งงานกันหลังจากนั้นครับพาผู้ตายเนี่ย
ไปที่บ้านของตัวเองที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อฝ่ายหญิงทราบว่าตนเองนั้นไม่ได้รวยเหมือนที่พูด
ไม่ได้มีสวนไม่ได้มีฐานะเลยรู้สึกว่าเหมือนถูกหลอก
และโทรกลับไปบอกที่บ้านว่าถ้าผู้ชายคนนี้เนี่ย
โทรไปไม่ต้องรับสายแล้วนะ คือเหมือนเหมือนเขาหลอกลูกหลอกหนู อืม

หญิงก็ไม่ไหวนะฮะซึ่งก่อนเกิดเหตุนะครับ
ขับรถมาจากกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะมุ่งหน้ากลับบ้าน
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชระหว่างทางเนี่ยก็ทะเลาะกับผู้ตายนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องที่ไปหลอกว่าเป็นคนรวยเนี่ยแหละครับ
ก็เลยใช้วุฒิปืนขนาดจุดสามแปดนะฮะยิงใส่ไปหลายนัด
กระทั่งเธอเสียชีวิตหลังจากนั้นครับนำเสื้อแจ็คเก็ตมาคลุมตัวเอาไว้
แล้วก็เอาแมสเนี่ยนะฮะใส่ที่จมูกให้ทำเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้
แฟนตัวเองเนี่ยคือเหมือนกับนอนหลับอยู่
หลังจากนั้นตัวเองก็เอาอาวุธปืนเนี่ยนะฮะไปทิ้งในพื้นที่แยกวังมะนาว
แล้วก็ขับรถพาศพเนี่ยนั่งไปด้วยกันนะฮะประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง ขับไปแบบนั้นนะฮะจนกระทั่งไปถึงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็เลยโทรไปบอกน้องชายว่าตนเองนั้นทำ โอ้โห
ไปแล้วแล้วก็บอกให้น้องชายนั้นนำรถมาจอดที่จุดเกิดเหตุอ่าโทษนะฮะเอารถเนี่ยไปจอดที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ให้น้องชายเนี่ยมารับเขาเพื่อหลบหนีนะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยทางญาติพี่น้องก็พยายามติดต่อประสานกันไปบอกให้มามอบตัวเถอะสุดท้ายต้องยอมเพราะว่าทนความกดดันของตำรวจไม่ได้ มารับไป อืมเนี่ยพี่หนุ่ม ยอดมันขึ้นตลอดเวลาเนาะ อืมโอ้โหแต่บางที โกรธ กันแป๊บ นึงก็ อุ้ยพี่ก็นั่งดูตลอดใช่ไหม อะไรนี่ขึ้นอีก แล้วใช่ไหม นั่งดูไม่ต้องทำอะไรเนี่ยนั่งดูทั้งวันเลยเนี่ย
พี่ดูอัปเดตจากที่ไหนคะ ก็คือจากข่าว อย่าไปดูมากก็เอาตามค่อยๆใจ
คนอื่นเป็นไหมคนอื่นเขาก็ติดตามกันอย่างนี้ไหม เขาก็ไม่ได้ติดตามขนาดนี้
แต่ว่าแต่ว่าจะไม่ได้หนักขนาดคุณ หนัก อย่างฉันถือว่าหนักไหม
มันก็ต้องเก็บไว้เล่าอะเนาะ ไม่หรอกบางคนอย่างผมเองเนี่ย
เมื่อก่อนผมเป็นอย่างคุณเลยผมต้องแบบผมอยู่กับข่าวไง
ผมก็จะดูดูดูดูต้องดูไอ้เป็นยังไงดูดูดูอย่างเงี้ย
สุดท้ายเจ็บคอไอใช่ใช่ไหมกู มันจิตตกใช่ไหมพี่

แต่ว่า มันเอาอยู่เขาบอกมีเวลาถ้าสมมติจะ

คือปัญหาเอาอยู่หรือไม่เอาอยู่นั้นไม่รู้
แต่ที่แน่อย่าลืมว่าเรารู้จักมาปีนึงแล้วนะ

เพียงแต่ว่าเรายังไม่สามารถปราบมันได้เท่านั้นเอง

ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็เตรียมแอลกอฮอล์ไว้
พี่หนุ่มบอกว่าการสวมแมสไว้ที่คาง
เท่ากับการสวมถุงยางไว้ที่ไข่
อุ้ยตายแล้วคนเปรียบเทียบซะแบบอื้อหือ

การสวมแมสไว้ที่คางเท่ากับการเหมือนการสวมถุงยางไว้ที่ไข่
มันไม่ได้ช่วยอะไรอะนะพาดอยู่ตรงใต้คางอะไร

แล้วแกก็เอาสติ๊กเกอร์ไม่ใช่สติ๊กเกอร์อะไรนะสก๊อตเทป
แนบไว้ เลยเหรอคะ ปิดตรงนี้ปิดตรงนี้ เนี่ย

คือล็อกไว้อะคือไม่ให้ไม่ให้นั่นอะ
มันเขยิบขยื่นแล้วมีช่องมันก็เข้าได้นิดนึงเนาะ
ตรงช่องไม่มีปัญหาเพราะว่ามันก็มีตรงนี้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วแหละ
เพียงแต่ว่าคือติดไว้ไม่ให้มันกระเทิบ

บางคนพูดพูดพูดพูดอยู่แล้วแบบหน้าเล็กหูเล็กแบบช่วงเนี้ย
คือสรีระร่างกายคนไม่เท่ากันบางทีมันก็ไหลลงมาเอง
แล้วตัวเองก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยซึ่งไม่ได้เอาขึ้นอย่างนี้

ก็โวยพรคนนั้นคนนี้หนูนึกว่าเป็นปฏิทินดารา

ตั๊กบริบูรณ์เนี่ยอีกคนรักทุกคนมดรักทุกคน
หนุ่มฉันก็ว่าฉันเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยมากนะ

ฉันเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยนะ

ตอนนั้นเป็นไงล่ะอุ้ยแบบหาว่าเราสองคนพูดไปเรื่อยเปื่อยใช่ไหม

นี่เพราะเขายอมรับชัดเจนเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าให้ฟังค่ะ
ราชศรีทั้งสอง นี่ผู้หญิง

มันเป็นรากสามสิบสูตรเข้มข้น

มีเชียงจาตังกุยไม่รู้
ตังกุยมันเป็นสมุนไพร
กวางเครือขาวน้ำผึ้งว่านมหาว่านมหาเมฆ

สตรีประจำเดือนมาไม่ปกติ

พวกที่แบบว่าพวกมีฤดูขาวนี่ก็กินได้เหมือนกัน
สมุนไพรบางคนมาผิดปกติบางคนมีเยอะผิดปกติ
มีเยอะผิดปกติ นะครับดูแลตัวเองหน่อยนะ มีเป็นแบบนี้ด้วยก็มีนะ ก็ ต้องแบบว่าดูแลตัวเอง กันด้วยนะคะ
แบบยังไงคะ ใช่ไหม ก็มีแบบน้ำก็มีนี่ เป็นแบบเม็ด โอ้ถ้าแบบเม็ดจะเลิศ
วันนี้คุณไปดูเป็นของขวัญปีใหม่ที่แบบว่า
เรามอบแทนความห่วงใยได้ด้วย

เราก็รู้กันอยู่แล้วว่านางก็ได้เลิกลากับหมอ

นางก็เงียบไปตอนนี้ก็มีข่าวลือมากมาย
วันนางไปออกรายการออนไลน์ของเจนิเฟอร์คิมมั้ง

ตนกับสามีได้เลิกลากันไปแล้ว
แล้วก็อดีตสามีก็ยังช่วยเลี้ยงลูกเหมือนเดิม
โดยตอนนี้เหลือสถานะพ่อกับแม่เท่านั้น
ซึ่งสำหรับทาชีวิตมันสั้นนะ

และควรจะต้องเดินหน้าต่อไป
อีกอย่างตนไม่ได้อยากจะมานั่งพูด

เพราะทุกอย่างที่พูดมันจะย้ำเตือนและตกไปอยู่ที่ลูก

นางก็กลับมารับงานอะไรได้เต็มที่นางก็ไม่ได้

รับงานก็วันก่อนก็ยังไปเจอด้วยกัน

โชว์แผ่นหลังเป็นข่าว of the day

เมื่อวานไปถ่ายรายการกันมา
แล้วนางก็กำลังถ่ายรูปเดินเดินนี่เดินแบบเห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะแล้วคือแบบผมเห็น
ทำไมโชว์หลังผมแล้วหมั่นเขี้ยวไง ผมก็อืม
ผมก็อื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
กินไง นางผอมลง ปกตินางจะกินดึกดึกดื่นดื่นแต่ตอนนี้นางไม่กินละ แต่มันเคี้ยวไง แต่สวยใช่ไหมคุณแม่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้นางก็สวยขึ้นเดี๋ยวนี้วันวันยังอยู่แต่ตามร้านเสื้อผ้าเธอเออเดี๋ยวนี้สงสัยผัวให้เงินเยอะด้วยแหละมั้ยนะไปอยู่ตามร้าน

คุณจะใช้ครีมกระปุกละกี่หมื่นกี่แสนคุณต้องเริ่มด้วยเซวาก่อน
แล้วมันจะช่วยทำให้แบบผิวสมานผิวเธอ
รังนกที่เขาบอกอุ้ยกว่าจะได้นี่มันเป็นรังนก
สวยคุณแม่กล่องสวยมาก สีทองสีแดง จริง ที่สำคัญอย่าลืมนะฮะนี่
ทุกกล่องจะมีไว้ให้คุณไปปลูกผักได้นะง่ายเลยลดน้ำให้ชุ่มแล้วก็วางบนดินนะฮะ
โอเคนะก็เรียกว่าใครที่หาของขวัญปีใหม่อยู่ก็นี่แหละครับสก๊อตนะฮะ
อ้าว ดูแลตัวเองให้ดีๆ นะฮะ นะคะ เตรียมความพร้อมของร่างกายไว้ด้วย
นายกจะประกาศว่ายังไงแต่ก่อนที่เราจะออกไป
รู้สึกเชียงใหม่ประกาศล็อกดาวน์แล้วตอนนี้เป็นจุดรู้ทั้งจังหวัด
ก็คงจะเดี๋ยวรอดูน่าจะเป็นจุดไปนะฮะ โอเคไปกันก่อนเนาะสวัสดีฮะ โอเคนะ